คุณผู้ชมคะส่วนความเคลื่อนไหวของมวลชนในการออกมาเคลื่อนไหว

ในวันนี้ก็มีการรวมตัวกันอยู่หลายจุดเหมือนกันนะคะ
ทั้งที่อุดมศุกร์ที่ฟิลเจอร์ปาร์ครังสิต
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแถวแยกอุดมศุกร์กันหน่อย
คือตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่แยกบางนา
คือเขานัดรวมตัวกันแยกอุดมศุกร์แล้วก็มีการเคลื่อนขบวนกันไปด้วย
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่แยกบางนานนะคะเชิญคุณศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
คุณผู้ชมมาที่บริเวณแยกบางนา
ล่าสุดขณะนี้กลุ่มมวลชนได้เดินขบวน
จากแยกอุดมศุกร์มาที่บริเวณแยกบางนาหน้าคอนโดแห่งหนึ่งนะครับ
มาตรงนี้เพื่อมาตะโกนด่าทอถึงนายภัยบูลนิติตะวัน
รองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐและเป็นสอสอแบบบัญชีรายชื่อนะครับ
เพราะว่าไม่พอใจที่ไปออกรายการพูดถึงกลุ่มผู้ชุมนุมในทางที่ไม่ดี
แต่ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศล่าสุดขนาดนี้ก่อนนะครับ
จะเห็นว่ามีกลุ่มชุมนุมนั่งอยู่บริเวณหน้าคอนโดแห่งหนึ่ง
บริเวณแยกบางนานะครับก็ยังคงนั่งปักหลักกันอยู่บริเวณนี้
เพื่อฟังแก่นำปราศัยให้คุณผู้ชมดูภาพย้อนกลับไปหน่อยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ ช่วงเย็นที่ผ่านมามีการประกาศทาง เฟซบุ๊ก นะครับ
ของกลุ่มประชาชนอุดมศุกร์บางนานัดชุมนุมกันที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้าอุดมศุกร์นะครับ
บริเวณหน้าวันอุดมศุกร์นะครับบริเวณถนนสุขุมวิทย์ฝั่งขาออก
โดยมวลชนก็มาชุมนุมกันนะครับแล้วก็นั่งบนถนนจราจรถนนนะฮะสองเลน
โดยมีกลุ่มกาดปลดแอบเนี่ยคอยรักษาความปลอดภัย
โดยก็มีแกนนำนะครับทำหน้าที่ประสัยบนรถผ่านเครื่องขยายเสียง
พร้อมประกาศเดินขบวนนะครับเดินผ่านแยกอุดมศุกร์ระยะทางสองร้อยเมตรปิด
การจราจรถนนสุขุมวิทย์ฝั่งขาออกช่วงแยกอุดมศุกร์
ทำให้การจราจรบริเวณนั้นนะครับค่อนข้างที่จะติดขัด
แล้วก็ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มนักเรียนขึ้นมาปราศัยสลับกับแกนนำอยู่ตลอดนะครับ
ขณะเดียวกันแก่นำวันนี้ผู้จัดกิจกรรมคือนายนัทวุฒิสมบูรณทรัพย์นะครับ
ก็ปรากฏตัวแล้วก็ปราศัยในประเด็นทางสังคมต่างหลายเรื่องนะครับ
แล้วก็บอกว่าช่วงเวลาสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็จะมีการเพิ่มเสนอข้อเรียกร้องใหม่
ต่อรัฐบาลนะครับขณะเดียวกันก็มีตัวแทนของ แอล จี บี ที
กล่าวปราศัยด้วยโดยระบุว่าไม่ขอขึ้นปลาใสนะครับ
เพื่อแสดงว่าคนทุกคนเท่ากัน
วันนี้ขอเปิดหน้าสู้จะทำเพื่อคนไทยทุกคน
ในประเทศ แปดสิบแปด ปีของประชาธิปไตย
ประเทศไทยไม่เคยเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะครับ
แล้วก็ขอบคุณคณะราษดรในอดีต

มีการเปิดโอกาสให้ประชาชนมีความรู้
ได้เรียนรู้นะครับได้เรียนหนังสือในมหาวิทยาลัย
ซึ่งคณะราษดรมีบทบาทอย่างมาก
ในการส่งเสริมการศึกษานะครับ
ขณะเดียวกันต่อมาช่วงสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที

เนื่องจากมีผู้ชุมนุมสมทบกันมากขึ้น
โดยเดินเท้านะครับจากจุดเดิมบริเวณแยกอุดมศุกร์
ปักหลักยังบริเวณใต้สะพานลอย
ใกล้เส้นทางลัดบางนาตราดครับ
ขณะเดียวกันช่วงประมาณสิบเก้านาฬิกานะครับ
ก็ได้มาประกาศบนเวทีนะครับ
ภายใต้โซโลแกนเพื่อนมนุษย์คือสิ่งสำคัญนะครับ
ประกาศข้อเรียกร้องใหม่ต่อรัฐบาล
ภายใต้การนำของพลเอกประยุจันทร์โอชานะครับ

และนำความสงบกลับสู่ประเทศชาติ
โดยข้อเรียกร้องสามข้อนะครับ
คือหนึ่งรัฐมนูล ให้นำรัฐมนูลปีสี่สิบกลับมาใช้ใหม่นะครับ
ยุบสภาและจัดตั้งเลือกตั้งใหม่และ
ร่างรัฐมนูญฉบับสมบูรณ์ของประชาชน

เดี๋ยวไปฟังเสียงตอนนี้กันหน่อยครับ
ประชาชนที่อันทรงคุณค่าของประเทศ

ประชาธิปไตยเพื่อหาทางออกที่ดีงามทางคณะของ
ส่วนหนึ่งในการหาทางออกที่แท้จริง โดยมีให้
หาผลประโยชน์ส่วนตนแต่

ประเทศชาติหรือ สิทธิมนุษ

คณะจึงขอ เรียกร้องต่อรัฐบาลภายใต้ การนำ
ของคณะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สามข้อดังต่อไปนี้ ได้โปรด
น้องเอ๋ยชูสามนิ้วขึ้นมาเพื่อเป็นสักขีพยานอีกครั้ง
ที่หนึ่ง ให้นำรัฐธรรมนูญปีสองห้า
ส่วนข้อเรียกร้องเดิมสามข้อก่อนหน้านี้คือ
หนึ่ง การแก้ไขธรรมนูญนะครับการไล่นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งและการปฏิรูปสถาบัน
ยังคงเป็นข้อเรียกร้องเดิมที่ยังเรียกร้องกันอยู่
ส่วนสามข้อที่เพิ่มมาเมื่อสักครู่นี้เป็นการเพิ่มข้อเรียกร้องใหม่นะครับ
แต่ยืนยันว่ายังไม่มีการลดเพดานเรื่องของการต่อสู้แต่อย่างใด
ขณะเดียวกันนะครับตอนนี้กลุ่มมวลชนก็ยังคงทยอยเดินทางมาอยู่ตรงนี้
รวมไปถึงกาดของอาชีวะนะครับ
ถนนสุขุมวิทย์ที่จะมุ่งหน้าไปยังสำโรง
แล้วก็ถนนสุขุมวิทย์ที่มุ่งหน้าไปยังแยกบางดา
ก็มีการปิดการจราจรไปหลายช่องทาง
เปิดแค่เพียงช่องทางเดียวที่จะมุ่งหน้าไปยังแยกบางนา
ส่วนฝั่งสุขุมวิทย์ที่มุ่งหน้าไปแยกสำโรง
การจราจรยังคงเป็นไปตามปกตินะครับ
ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ที่ชุมนุมกันอยู่บริเวณแยกอุดมศุกร์

มีทางตำรวจมาขอเจรจาให้กลุ่มผู้ชุมนุมรีบออกจากพื้นที่นะครับ
แล้วก็ช่วงเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
กลุ่มผู้ชุมนุมก็เดินขบวนมาที่บริเวณคอนโด

เพื่อมาขับไล่นะครับมาด่าทอนายภัยบูลนิติตะวัน

นี่เป็นข้อมูลตลอดที่มีการ เดินขบวนกันของกลุ่มผู้ชุมนุม
นะครับ ส่วนคุณผู้ชมก็ยังเห็นว่ากลุ่มผู้ชุมนุมยังคงนั่งอยู่บริเวณนี้
ส่วนสามข้อหลักนะครับแกนนำประกาศเมื่อสักครู่นี้ยังคงเป็นเหมือนเดิม
ก็คือการไล่พลเอกประยุจันทร์โอชาออกจากตำแหน่งนะครับ
ร่างรัฐมนูลและก็ปฏิรูปสถาบัน
ส่วนสามข้อที่ประกาศวันนี้ก็เป็นการเสริมขึ้นมาใหม่
แล้วก็ตอนนี้บรรยากาศยังคงเป็นแบบนี้
ส่วนยุติการชุมนุมทางแกนนำประกาศว่าจะยุติช่วงเวลาประมาณสามทุ่ม